โดยเฉพาะการจับจ่ายในช่วงสิ้นปีนี้กันแล้วนะคะ
มาดูเรื่องของการกระตุ้นเรื่องการท่องเที่ยว

ตลอดช่วงสองวันของการจัดงานที่ผ่านมา

จากหลากหลายบริษัทในอังกฤษเนี่ยนะคะ
จองห้องพักตามแหล่งท่องเที่ยวต่างของไทย

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสรัญญาคงอยู่ค่ะ
ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวจากหลากหลายบริษัทในสหราชอาณาจักร
เจรจาซื้อขายด้านการท่องเที่ยวโดยตรง
กับผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมที่พักของไทย
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.
ได้นำผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวไทย
เดินทางมาเข้าร่วมงานส่งเสริมการขายการท่องเที่ยวที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลก
เป็นครั้งที่ สามสิบเจ็ด แล้ว
ด้วยความหลากหลายของแหล่งท่องเที่ยวและเอกลักษณ์ของการท่องเที่ยวไทย
ทั้งการวาดลวดลายไทยบนเครื่องปั้นดินเผา
การแสดงมวยไทย เครื่องเซรามิก
ทำให้ได้รับความสนใจและมียอดจองโรงแรมที่พักในภูมิภาคต่างๆของไทยล่วงหน้าเป็นจำนวนมาก

จริงแล้วเนี่ยผมคิดว่าทุกครั้งเนี่ยงาน บี ที เอ็ม เนี่ยเป็นงานที่เราจะมีกลยุทธ์ทางการตลาดใหม่ๆขึ้นมา
ก็ได้รับ การตอบรับที่ดี
เพราะอย่างยิ่งการที่เราเปิดด้วยสีสันนะครับก็สร้างความตื่นตาตื่นใจรวมทั้งสร้างกระแสดึงดูดได้ค่อนข้างดีเลยครับ
จากการนำผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวไทยมาพบคู่ค้าโดยตรง
อีกหนึ่งกลยุทธ์ที่จะช่วยดึงนักท่องเที่ยวสหราชอาณาจักรและจากโซนยุโรปเข้าไปท่องเที่ยวในประเทศไทยได้ก็คือ
ผนึกกำลังร่วมกับสายการบินนานาชาติ
เพื่อร่วมมือด้านการตลาดส่งเสริมการท่องเที่ยวร่วมกัน
และจากทั่วโลกมาท่องเที่ยวในไทยได้มากขึ้น

ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ททท ได้ลงนามร่วมกับสายการบินต่างๆมาแล้วรวม หก สายการบิน
และมีแผนที่จะร่วมมือกับสายการบินอื่นเพิ่มเติมโดยเฉพาะในเส้นทางยุโรป
เพราะถือเป็นนักท่องเที่ยวคุณภาพ รวมทั้งยังมีการใช้จ่ายเฉลี่ยต่อหัวต่อวันสูงค่ะ
สรัญญาคงอยู่ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากกรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร